อยากจะร้องลิเกเป็นแบบเขา

แต่เสียงเรามันไม่ให้

ก็เลยจะพาไปดูครอบครัวลิเก
คราวหน้าพออย่าร้องเพลง

คือจะพูดถึงครอบครัวลิเกที่เป็นอาชีพมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย
สร้างรายได้ต่อยอดในวงการบันเทิงมาแล้วมากมายจริงคุณผู้ชมค่ะ
มีครอบครัวลิเกไหนบ้างไปค่ะจะพาไปดู ระยิบระยับชุด
นี่เลยค่ะสอนรามน้ำเพชรเนี่ยเขาเป็นลิเกกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะ
เรียกว่าเป็นลิเกกันทั้งครอบครัวคำนี้ไม่เกินจริงค่ะ
เริ่มตั้งแต่คุณพ่อมนรักอเนกลาบและคุณแม่ดวงแก้วลูกท่าเรือ
ที่ร้องลิเกเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว
เปิดคณะลิเกร่วมกันชื่อว่าคณะมนรักดวงแก้ว
ซึ่งตัวคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยเป็นถึงนางเอกลิเกดังนะ
ร้องรำสร้างชื่อมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้ลูกชายลูกสาว
อย่างน้องแบงค์สอนรามและน้องน้ำเพชร
แต่ถึงตอนนี้ค่ะคุณพ่อมนรักจะอยู่บนสวรรค์แล้ว
ก็เชื่อว่าคุณพ่อจะต้องภูมิใจกับลูกหลานที่สืบสารวงการลิเกจวบจนทุกวันนี้

ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับพระเอกหน้าหวานตำนานโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
นอกจากจะร้องลิเกดังนะคะยังมีอัลบั้มเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
กลายเป็นซุปตาลิเกลูกทุ่งเบอร์ต้นรู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง

น้องแป้งสลันฉัด
ค่ะที่มีดีทั้งหน้าตาและความสามารถครบเครื่อง
ร้องเพลงร้องเล่นลิเกได้รับกระแสตอบรับอย่างดี
นี่รวมไปถึงน้องชายน้องสาวของพี่เอนะคะ
มิตรมิดชัยแล้วก็คุณแอนมิดชัยด้วย